เดินอยู่บนทางเท้าในกรุงเทพมหานคร

โหดูสิ แล้วนี่คือสีลม สีลมคนเยอะ ย่านธุรกิจร้านอาหารคนไปทงไปเที่ยวเห็นไหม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
เกิดจำไม่ผิดนะเมื่อกี้กล้องขึ้นอยู่นะครับ
ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นทีนี้เนี่ย

ตำรวจสอนอบางรักษ์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ไปเจอผู้ชายคนที่เข้าไปต่อยผู้เสียหายเนี่ย

ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แต่เชื่อไหมเขาไปต่อสู้ขัดขืนแล้วก็ไปต่อยตำรวจด้วย
ฮะ เออเขาก็ขัดขืนนะ
สุดท้ายตำรวจก็บาดเจ็บจากการที่ไปจับกลุ่มเขาอะ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็หลบหนีไปอีกครับ
แต่ตำรวจก็ไม่ยอมกันก็วิ่งวิ่งตามกันไป
จับกลุ่มได้อยู่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในย่านนั้น
อะเอาตัวมาสอบสวนสอบปากคำคุณผู้ชม
เขาก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะภาพซ้ายที่ผู้เสียหายนะ

เหมือนเขามีอาการทางจิต
เขามีอาการทางจิตแบบเฉียบพลันระยะสั้นคือ
อยู่จะเกิดขึ้นจะคุ้มครั่งก็เกิดขึ้นเลย

นอกจากนี้ผู้ชายคนนี้ยังเคยต้องโทษคดีอาญา
ในข้อหาบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และข้อหาทำให้เสียทรัพย์มาก่อน
ล่าสุดตำรวจก็ต้องเอาตัวเข้าไปดำเนินคดีเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป
แต่ยกเคสนี้มาให้ดูคืออะไรมันคือสวัสดิภาพของคนเดินเท้าในกรุง
ปลอดภัยคือโอ้โหอันตรายจริงคุณผู้ชมค่ะ
คือถ้าเดินจู่มาแล้วถ้าเกิดว่าชายคนนี้เขามีอาวุธล่ะ
ถ้ามีมีดล่ะแล้วโดนแทงล่ะ แล้วไอ้การทางจิตเฉียบพันธุ์เนี่ย ถูกต้อง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักษาอย่างไรแล้วมันจะเกิดขึ้นตอนไหนแล้วก็ไม่ทราบ
ก็ฝากดูแลใครเป็นญาติพี่น้องหรือว่าก็ฝากทางด้านของหน่วยงานเนอะ
ตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันโดยเฉพาะย่านธุรกิจคนเยอะแบบนี้นะครับ